สีสันข่าวเช้าพี่ทิศเป้มารออยู่ตรงนี้แล้วนะครับ

ครับผมสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม

หาเมนูเด็ดทานดีกว่าครับ

เชิญชมได้เลยครับ รอเก็บผักขะแยงพี่น้องกินกับสมคามกับกระปูหน่อยนี่ปูหน้า มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ จะยั่วน้ำลายไปถึงไหนเนาะพี่บัวไลเน็ตไอดอลคนดังแห่งเมืองลาววัน
พาไปเปิดเมนูมะขามน้อยต้อยน้ำพริก
ที่กินแก้มสดกับผักแขยง

โอ้ยน้ำลายไหลเด้อไหลแต่เช้าเลย

เธอถือสวิงอุปกรณ์หาปลา

เธอก็บรรจงซ่อนฮวกทันที
ลูกออสกลับไปทำกินที่บ้านเลยล่ะจ้า

กิ้งกาบินปีกส้มกิ้งกาบินคอแดง
สามารถล่อนลงจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งได้สบาย
เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ
หุ่นไล่กาที่แขวนไว้กลางทุ่งนาชาวบ้านก็ตกใจล่ะครับ
ทิศเป้ว่าอย่าว่าแต่กาหรือนกเลยครับ
เป็นทิศเป้ก็วิ่งโกยแนบกันเลยล่ะครับ
คิดได้ยังไงนี่ ถ้าเป็นแบบนี้นะ
ทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป